วันอาทิตย์นี้มันเต็มร้อยไปกับ

อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ สี่ทุ่มเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง